ไม่รู้ว่าแฟนมี
เห็นหล่อดีหนูก็เลยชอบเขา
แม่พุ่มพวง เออโหสามสิบเอ็ด

พุ่มพวงดวงจันทร์ในหัวเขียว

ใช่ไหมรำลึก สามสิบเอ็ด ปีของแม่พึ่ง

คือนอกจากแฟนเพลงจะมาร่วมงานอย่างล้นหลามแล้วนะครับ
ปินกว่าสามร้อยชีวิต

คุณผู้ชมแล้วสิ่งที่แฟนเพลงพลาดไม่ได้

จากรูปปั้นพุ่มพวงดวงจันทร์

มีคนแวะไปเสี่ยงเซียมซีด้วยไป
หายเสี่ยงทายขอเลขกันอย่างคึกคักทีเดียว
คุณลูกนกสุภาพรยังไปนะ

บอกว่ายังระลึกถึงพี่พึ่งตลอด
และเชื่อว่าพี่พึ่งยังอยู่กับทุกคน
ขณะที่คุณสลักจิตดวงจันทร์นะครับ

ดีใจที่แฟนเพลงมาร่วมงานกันเยอะมาก
แล้วดีใจที่เด็กรุ่นใหม่สนใจร้องเพลงลูกทุ่ง

ทายาทคนเดียวของพี่พึ่งนะครับ

ขอบคุณแฟนเพลงที่ยังรักคุณแม่นะครับ
แล้วก็เชิญชวนให้มาเที่ยวงานที่วัดทัพกระดาน

เดี๋ยวพาไปดูหน่อยพี่ประเสริฐลิ้นสัมผัสวิญญาณ
เขาไปไหว้สารแม่ตะเคียนทะเล
แล้วเดี๋ยวต้องไปดูหน่อยว่าจุดตรงนี้มันมีอะไรที่ทำให้เขาได้ตัวเลขมาด้วยนะคะ
พี่ประเสริฐลิ้นสัมผัสวิญญาณแน่นอนค่ะก็ต้องมากับน้องจีจี้
ก็ไปที่หาดพลาที่บ้านฉางระยองจะไปขอโชคขอลาบนี่
พอไปถึงที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทะเลแล้วเนี่ยนะคะ
ทางไตเรือเนี่ยเล่าให้ฟัง
ถึงประวัติความลี้ลับของศาลนี้
บอกว่าชาวบ้านนะนะฝันเห็นวิญญาณผู้หญิงสวยเลย
ขอให้เอาต้นตะเคียนขึ้นจากน้ำ
พอไปทะเลไปเจอต้นตะเคียนจริง
ก็เลยเอาขึ้นมานี่แล้วมาตั้งไว้ชายหาดแบบนี้
หลังจากนั้นชาวบ้านมาไหว้ขอโชคขอลาบใช่ไหม

ทีนี้ค่ะพี่ประเสริฐมากับน้องจีจี้ที่ห้อยอยู่ที่คอนั่น
ก็ถูกตาต้องใจเชื่อว่ามีพลังอาถรรพ์ก็ไหว้
ขอเจ้าแม่ให้กลับไปอยู่ด้วยกัน
แล้วเดี๋ยวจะให้ดูจังหวะที่ยกรูปปั้นขึ้นมา
คุณผู้ชมพอยกรูปปั้นขึ้นมาเจอแบงค์๒๐

มีอยู่สองใบนี่นี่อันนี้พอมองเห็นเลข
มันปลิวมองเห็นชัดไหม

ต่อเต่าเหรอ อ๋อแล้วก็เป็น
อันนี้คือที่เห็นน่ะนะคะมันจะดำหน่อยนึงนะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเอาแบงค์อีกใบหนึ่งแบงค์อีกใบหนึ่ง
เปื่อยมากดำมากไม่สามารถที่จะกางออกมาดู
ไม่สามารถคลี่ออกมาดูว่าเป็นเลขอะไรนะคะ
เผื่อใครชอบเรื่องตัวเลขนะจดเอาไว้นะคะ
จากระยอง ไปอุดรธานีกันหน่อยคุณผู้ชม อืม

ชาวบ้านไปไหว้ขอโชคขอลาบพ่อปู่ศรีสุโธกันครับ
แล้วเขาตีเลขนะตีเลขจากไหนเดี๋ยวให้ดูกัน

ในวัดศรีดารามอำเภอทุ่งฝนที่อุดรธานีเมื่อวานนี้ก็ไปกันเยอะเลยครับ
เขาก็ไปแบบฝนก็ยังตกตกเนี่ยนะแต่ก็ฝ่าสายฝนไปเลย

ชาวบ้านเขาเชื่อกันครับแล้วก็สร้างศาลพ่อปู่ไว้
ติดกับหนองน้ำคำศรีดา
ต่อมามีการปั้นนี่พญานาคเก้าเซียนลำตัวยาวร้อยสามสิบเอ็ดเมตร

ข้ามหนองน้ำคำศรีดามาขึ้นฝั่งที่ข้างสาราการประเรียนครับ

จุดทูปมงคลเสี่ยงทายขอเลขเด็ดด้วย
หลายคนก็เห็นลวดลายตรงก้านทูบนะตรงเลขก้านทูบ

แล้วเลขเด็ดที่โผล่มาให้เห็นเป็นเลขสองตัวครับ

ชาวบ้านยังบอกอีกว่ามีเรื่องที่น่าแปลกใจ
ก่อนจะไหว้ขอพรที่ศาลพ่อปู่เนี่ย

ตายหรือเปล่าไม่แน่ใจหรืออาจจะคล้ายตายเนี่ยนอนแอ้งแม้งอยู่แบบนี้
เออใครเห็นก็ว่าตายพี่เขาก็เชื่อว่าตายแต่พอจุดทูปมงคลเสร็จ
มันฟื้น ครับ พลิกตัวกลับมาเฉยเลยฮะ แสดงว่าเมื่อกี้แกล้งตายอะ เฮ้ยเหรอ
จิ้งจกชาวบ้านก็ช่วยกันตีเป็นเลขเด็ดครับ
จิ้งจกก็ต้องเจ็ดตายก็ต้องศูนย์ก็เลยตีเป็นศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์ครับ เออ เออดอมเวลาอะไรจวนตัวปั๊บต้องแกล้งตายนะ
แกล้งตายไปก่อนเลย เออจะ ได้รอด หนีปัญหา ก่อน
เคยแกล้งตายมากี่ครั้งแล้วเนี่ย